คืออยากจะทำบ้างจะได้เหมือนพี่ชมพู่ทำสีตานะคะคุณผู้ชม

คือตอนนี้เนี่ยพี่ชมพู่ทันสตาบอกเลยนะว่าเปลี่ยนลุคไปแบบว่า
จากที่เคยตลกเฮฮาตอนนี้กลายเป็นเซ็กซี่สตาร์ไปแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม
ถ้ายังจำกันได้จริงเนี่ยเธอเพิ่งจะโพสต์ภาพที่เธอไปร่วมงาน

ล่าสุดพี่ชมพู่เขาบินลัดฟ้า
สูดกลิ่นอายสายลมแสงใดกันที่เมาดีฟ
ก็เลยมีการแชะภาพเป็นที่ระลึกกันซะด้วย

หัวใจหนุ่มเต้นตึกตักรวมไปถึงเราสองคน

ฉันอยากให้โฟกัสด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ

ลาการโพสต์ของชีเนี่ย
แต่ละท่าเนี่ยไม่ธรรมดานะไม่แพ้นางแบบ

ขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังร้องโอ้โห

ลีลาท่าโพสต์ของตลกสาวชื่อดังเนี่ย

มาแซวไม่ได้เลยอะจริงแล้วอันนี้เป็นเซตก่อน
ล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดดูเมื่อสักครู่นี้
เป็นบิกินี่สีน้ำเงินขับสีผิวให้แบบขาวผ่องขึ้นไปอีกนะคะ

ไม่ต้องไปแล้วล่ะสายฮามาสายเซ็กซี่กันเลยดีกว่า
งานเข้ามาเยอะแยะมากมายรับทั้งงานรับทั้งทรัพย์เลย
ต้องก็คืนกำไรแล้วกันให้กับแฟนนะคะ